กลับมาช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปเดินเกะกะกันหน่อยดีกว่านะคะ
ที่จะพาเดินเกะกะเนี่ยจะพาไปกับนักข่าวแซ่บของเรา
เพราะว่าเขาจะพาไปดูเบื้องหลังงานอีเวนต์วุ่น

น่ารักจุกฟินแล้วก็มีมุมแบบวุ่นหาเยอะแยะมากมายที่คุณผู้ชมเองอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เพราะฉะนั้นตามไปเกะกะด้วยกันเลยจ้า
วันนี้นะคะพอดีช่วงนี้นางงาม
รุ่นใหม่อะแม่ก็เลยตีแทนแม่ก็เลยตีแทน
เงี้ยค่ะ

เหมือนกลับไปเป็นเด็ก

ตอนนี้อยู่กับแม่ปลานะคะ เดี๋ยวดูฝีมือคุณแม่ก่อน

เห็นไหม

Happy birthday ค่ะ

เธอเหมือนฝันที่
โอ้โหเป็นไงน่ารักไหม
แล้วที่ประทับใจมากคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมดูภาพข้างหลังตามไปด้วยนะ
เพราะว่าน้องกิ๊กเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาประทับใจซีนนี้มาก
ก็คือตอนที่พนักการมารับอาหาร